ใช่เป็นแม่ค้าท่านหนึ่งไปแล้วก็ไลฟ์ขายของอะไรอย่างนี้ค่ะ
ชิดจันทร์การันตีค่ะ ก็ขายของ
อืม ก็ เรียกว่า feedback คือดีมากเลย
การไลฟ์มันก็ต้องเพียนต้องเพียนเหมือนกันนะ
คือต้องถี่ต้องมาบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เจอกันได้ส่วนใหญ่จะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
คนชมว่าโอ้โหระดับพลอยชิดจันทร์รวยไม่รู้จะรวยยังไง มาทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ใช่ใช่

เห็นอะไรเป็นโอกาสหรือว่าช่องทางตรงไหนที่ทำได้
ก็มองเป็นโอกาสแหละก็ทำสู้ค่ะก็ต้องสู้ลูกสี่อะเนอะ
ก็ยังต้องสู้ค่ะอืม
ใช่ใช่เราก็เหมือนลูกเขาก็เห็นเราแหละว่าว่าเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาก็จะรู้ว่าต้องทำงานต้องขยันหรือว่าลูกชายคนโตตอนนี้ก็เริ่มแบบ
มีเป็นยังไงวันนี้แบบไลฟ์ขายของดีไหมหรืออะไรไหม
เขาก็เริ่มรู้ว่าเป็นยังไงส่วนลูกสาวเนี่ยก็ ขายสลาม
เขาชอบเล่นมันเริ่มจากแบบเขาชอบเล่นสลามเล่นอะไรของเขา
เขาก็เปิดร้านของเขาเองขายสลามช็อปแต่ช่วงนี้เปิดเทอม
ก็เลยแบบอ่าเบรกไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวรอถ้าแบบอ่า
จัดคิวอะไรลงตัวเขาก็จะขายแต่เขาชอบเล่นอยู่แล้ว
ก็คือเริ่มจากความชอบแล้วก็เลยอ่าแม่ก็เออลองทำสิ
ลองทำขายแล้วก็ขายได้จริงแล้วคนก็มาถามหานะ
คือเคยเอามาเข้ามาขายในไลฟ์แม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็กลับมาถามหาอีกว่าอยากได้สลามแบบ
สวิสลามอยากได้สลามของน้องอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่สอนเรื่องเงินให้แบบคุณค่าของเงินให้เขารู้จักหาเงินเนาะ
ใช้เงินก็ต้องหาแล้วก็เมเนตเงินของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้
พอหามาได้แล้วเอ่อต้นทุนกำไรค่าใช้จ่ายยังไงแล้วสุดท้ายอะ
มันมันมีเหลือไหมบางทีเขาก็ซื้อซื้อซื้อบางทีเขาอยากทำแบบนั้นแบบนี้
ก็ซื้อแบบวัตถุดิบเยอะเลยอะไรอย่างนี้ก็ต้องสอนเขาคำนวณต้นทุนนู่นนี่นั่นด้วย
ค่ะ ตั้งแต่เด็กสิบขวบแล้วนะสิบขวบแล้วก็ก็คิดว่าเออต้องเริ่มตรงนี้
ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ดีเขาจะได้รู้จะได้รู้จักเออหาเงินเหมือนเราก็ทำงาน
ตั้งแต่เด็กเด็กเนอะเราทำงานตั้งแต่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยสิบหกสิบเจ็ด
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ปลูกฝังเขาได้แหละถ้าเขาชอบทำงาน
เขา active เขาขยันก็ยิ่งดีเลย โมเมนต์ของการที่ลูกหาเงินเองแล้วแบบ ขอบคุณหม่ามี้ยังไงไหมคะแบบเงิน อืม
อืมเขาก็จะเขาเขาก็ยังไม่ไม่ได้เชิงว่าแบบ
ชอบทำมากกว่า แต่พอมันได้เงินเราก็บอกเขาว่าเนี่ยหนูทำแล้วมันได้
ได้เงินด้วยนะ เก็บเงินไว้นะ หรือว่าอ่า manage หรือว่าเวลาเขาอยากซื้ออะไร
เขาก็ซื้อโดยใช้เงินของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ไม่ได้ใช้เงินของ
เราพอเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็จะแบบเออรู้จักใช้เงินของ
เขาแล้วก็รู้คุณค่าของเงินมากขึ้นคือเวลาจะซื้ออะไรก็จะเลือก
ของที่ตัวเองอยากได้จริงๆจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแบบมาขอแม่ก็คือ
ทุกอาทิตย์แบบเมื่อไหร่อยากได้อะไรก็นั่นเนาะตอนนี้คือโอเค
เวลาจะใช้เงินที่ตัวเองกว่าจะหามาได้เนี่ยเพราะว่าเราให้ลูกแบบ
ถ่ายคลิป TikTok หรืออะไรก็คือได้เงิน สองร้อย บาท
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็โอเคกว่าจะได้มาบางทีถ่ายวันหนึ่ง
มันมัน take time เนาะมันเหนื่อยเออเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะใช้เงินเขาก็จะรู้คุณค่า
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ เซ็กซี่บ้างเบาๆเบาๆเออ อีกหนึ่งเรื่องล่าสุดก็คือคุณแม่ เซ็กซี่มาก
บางชุดบางบางชุดบางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางวันนั้นใส่ชุดว่ายน้ำ
ของคุณพีคไง ของซิสไง ของน้องพีคก็คือเป็นเพื่อนกันเนาะ
พีชก็ส่งชุดว่ายน้ำขายชุดว่ายน้ำแบรนด์เขาเลย แบรนด์ซีสยาอะ
เพื่อนก็ส่งมาให้สักพักแล้วแหละก็คือเคยใส่ครั้งหนึ่งแล้วสามีก็แบบ
อะไรทำไมแบบโป๊จังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีความแบบ
เป็นบิกินี่อะเนาะแล้วก็เราก็เออแบบถ่ายรูปให้หน่อยรอบนั้นนางก็ไม่ถ่ายให้
เราก็อยากจะถ่ายรูปรีวิวให้เพื่อนใช่ไหมก็ไม่ได้ถ่ายแล้วรอบนั้นก็อะ
ติดไปอีกรอบนึงคราวนี้ต้องได้ถ่ายแน่แต่สามีก็แบบไม่ถ่ายให้อีกอยู่ดี
สุดท้ายก็เลยเออห้องน้ำในห้องแล้วกัน ก็เลยรีวิวแบบกับลูกเล็กก็พอ
ว่าแบบเออเพื่อนได้แค่นี้แหละเพราะว่าชุดนี้คือไม่ผ่านสาวไม่ผ่าน
ไม่ถ่ายให้แต่บางชุดเขาก็เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเวลาเราจะเป็นลุคเซ็กซี่คือต้องให้แบบผ่านการสกรีนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ บางบางชุดเขาก็ถ่ายให้นะ
แต่วันนั้นเขาแบบไม่ได้ถ่ายให้ก็เลยตามนั้น ก็เราก็เราก็ต้องแบบเนาะ
ยังอยากเป็นพี่สาวอยากเป็นแบบเออเป็นแม่ที่ยังดูสวยดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็อยากจะดูเด็กดูให้มันเหมือนเดิมมากที่สุดอะไรอย่างนี้ก็สตาร์ฟไว้
สตาร์ฟไว้เหมือนแบบเนาะวัยยี่สิบต้นๆ ตลอดไปตลอดกาลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ